ไปดูงานลำลึกวีรชนแขวงเมืองวิเศษชายชาญ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด งานนี้

สายสนุกสนานมาเลยนะคะ

มีขบวนแห่เพื่อรำลึกและยกย่องถึงวีรกรรม

ของวีรชนแขวงเมืองวิเศษชายชาญนะคะ

แหม ยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ

และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวิเศษชายชาญ
การบวงสวงวิญญาณวีรชน
การแสดงจินตภาพประกอบแสงสีเสียง
เชิดชูวีรกรรมของวีรชนแขวงเมืองวิเศษชายชาญ
เรียกว่าสุดยอดยิ่งใหญ่อลังการตระกาลตาจริง

โอ้โหสู้รบกันอย่างเมามันนะคะ
และนั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ
ส่วนที่เมามันไม่แพ้กันก็นี่แหละค่ะคุณค่ะ
ไม่ใช่การแสดงอะไรที่ไหน
แต่มันคืออินเนอร์มาจากใจแท้เลยค่ะ
กับกลุ่มนี้แก๊งนี้นะคะ

กันตั้งแต่ไก่คันยันค้างคาว

ไม่มีใครยอมใครกันเลยจริง

ขาขาเออใส่ย่อมาก
พริ้วนะคะเรียกว่าเป็นสีสันควันหลงของงานนี้เลยล่ะค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ขอบคุณอะไรล่ะขึ้นมาลงไป

คือย่อลงไปแล้วยืดขึ้นมาไม่ได้

รุ่นนี้อะไหล่พังไปหาไม่ได้แล้วด้วย